คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรื่องนี้คุณผู้ชมลองดูข้อมูลจากทั้งสองฝ่ายนะคะ
เราได้คุยทั้งรอปภและคนขับรถเก่งค่ะคือหน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งค่ะ
ปฐุมธานีเขาก็จะมีไม้กั้นเวลาจะเข้าหมู่บ้านต้องแปะบัตร
ไม้กั้นเปิดแล้วรถก็เข้าได้แต่รถคันนี้ค่ะเขาไม่มีบัตร
ไม้กั้นมันก็ไม่เปิดรอปภก็เลยไปคุยไปขอแลกบัตร
แต่กลายเป็นว่าทะเลาะกันทางฝั่งรถน่ะนะคะเขาบอกว่ารอปภไปหยิบมีดมาขู่เขาด้วย
แล้วในรถเขามีเด็กด้วยเดี๋ยวลองดูคลิปเหตุการณ์ค่ะ
คือถ้าตามคลิปนี้ก็จะเห็นชัดว่ารอปภถือมีดจริงๆมีดเล่มเบอร์เรอเลยนะคะ
เรื่องราวมันเป็นแบบนี้ค่ะคือมันเริ่มต้นจากเพจอยากดัง
แล้วก็มีข้อความบอกว่าในรถมีเด็กนะพฤติกรรมที่ถือมีดแสดงออกมามันไม่สมควร
พูดจาดีกันก็ได้แค่เรื่องเล็กที่ต่างคนต่างเข้าใจกันผิดพลาด
แล้วก็ให้รายละเอียดว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงครึ่ง สามสิบเอ็ด ตุลาคม
หน้าหมู่บ้านจัดสรรในอำเภอคลองหลวงปฐุมธานีนะคะ
รถคันนี้เขาขับตามหลังรถอีกคันหนึ่ง
รถคันข้างหน้าก็เข้าไปในหมู่บ้านได้เลย
เขาก็เลยนึกว่าไม่ต้องแลกบัตรขับเข้าไปได้เลย
แต่กลายเป็นว่าไม้กั้นมันก็ไม่เปิดเนอะ
รอปภมาถามแบบตะคอกว่าทำไมไม่เปิดกระจกแลกบัตร
ทางคนขับรถก็เลยบอกว่าเห็นรอปภยกมือตะเบ๊ะทำความเคารพ
ก็เลยคิดว่าไม่ต้องแลกบัตรแต่มันกลายเป็นเถียงกัน
แต่เถียงแบบใส่อารมณ์ รอปภผู้ชายไปหยิบมีดออกมา
จะทำร้ายตามภาพที่เห็น
ทีมข่าวนี่นี่โอ้ยทีมข่าวไปคุยกับทางฝั่งรอปภมาด้วยนะคะ
นายนัทพิสิทธิ์มีรัฐอายุสี่สิบหกค่ะ
นางบงกฎภูนศรีอายุสี่สิบเก้าเป็นรอปภของหมู่บ้านแห่งนี้ค่ะ
คือรอปภเข้าไปที่โรงพักนะคะไปสพคลองหลวง
เขาไปแจ้งความกลับค่ะเขาจะเอาเรื่องทางฝั่งคนขับรถค่ะ
เพราะเอาคลิปเขาเอาภาพเขาไปโพสต์ลงโซเชียล
ทำให้เขาได้รับความเสียหายนะคะ
นางบงกฎอายุสี่สิบเก้าที่เป็นรอปภผู้หญิง
ก็บอกว่าวันเกิดเหตุคือสามสิบเอ็ดตุลาคมเที่ยงครึ่ง
ลูกบ้านคันแรกเขาก็มีคีย์การ์ด
เขาก็แตะเข้าไปไม้กั้นมันก็เปิดแล้วเขาก็ขับเข้าไปได้
แต่รถคันนี้ ไม่ได้แลกบัตรไม่มีคีย์การ์ด
ไม้กั้นมันก็ไม่เปิดสิมันเป็นไม้กั้นอัตโนมัติ

เพื่อแลกบัตรก่อนจะเข้าไปในหมู่บ้าน
แต่คนขับรถตะคอกใส่ ว่าทำไมไม่บอก

แล้วก็พยายามจะอธิบายไปว่ามันเป็นไม้กั้นอัตโนมัตินะ
มันวิ่งผ่านไปได้คันต่อคันนะ
รอปภผู้ชายได้ยินว่ามันมีปัญหากัน

ในรถคันนี้มีเด็กมีผู้หญิงอยู่ด้วยจริง
ก็เห็นว่าทางแฟนสาวก็ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย

สี่สิบหกรอปภผู้ชายก็เลยบอกว่า

ด่านเก็บเงินทางด่วนเคยเห็นไหม
มันก็เปิดให้ทีละคันทีละคัน
แฟนสาวของคนขับรถก็ให้บัตรประชาชนมานะคะ

คนขับรถตะคอกใส่รอปภ.
ว่ามึงจะเอากับกูไหมเดี๋ยวกูจอดรถก่อน
รอปภยอมรับว่าผมโมโห
เลยแบบเข้าไปกะจะหยิบกระบองแต่ไปหยิบมีด
แต่ก็เห็นนะว่าในรถมีเด็กก็เลยไม่ได้ทำอะไร

ที่เอาภาพเขาไปโพสต์ลงโซเชียลทำให้เขาได้รับความเสียหาย
หยิบกระบอง แต่ว่ามันเป็นมันเป็นกระบองกับมีดวางอยู่คู่กัน ผมดันไปหยิบมีดมา แล้วผมวิ่งไปจะไปจะไปจะไปทิ่มเขาแหละ แต่ผมเห็นว่าเฮ้ยเป็นมีดผมก็เลยหยุด แล้วอย่างตาผมเหลือบไปเห็นเด็กผู้ชายกับลูกเขาอะนั่งอยู่ข้างในสองคน ผมก็เลยถอยหลังออกมาไม่ได้ทำอะไร อืมเรื่องมันก็มีสองมุมแบบนี้นะคะ แต่ว่าทางฝั่งคนขับรถก็ยังไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมรายละเอียดข้อมูลนี้เราก็เอามาจากเพจนะคะ เพจอยากดังเดี๋ยวจะให้รีเทิร์นผ่าน